ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงมวยคู่ที่สี่
หรือรองคู่เอกกับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟ
เป็นยังไงบ้างครับน้องกาย
เรียกได้ว่าระเบิดความมันกันจุใจเลยนะครับพี่ท็อป
เมื่อกี้ผ่านไปสามคู่แล้วบอกเลยว่า

เอาละครับ เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจากจังหวัดชนบุรี

ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ไฟล์ชนะ สามสิบสอง ไฟล์
เสมอสามไฟล์และแพ้ยี่สิบไฟล์
อะเรามาดูในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอสุวรรณภูมิจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ไฟล์ชนะ สี่สิบ ไฟล์
เสมอสามไฟล์และแพ้สิบสองไฟล์
กับแสนสองนายกเอกตั้งลิ้มนะครับ
ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ผ่านไปแล้วสามคู่ครับ
ต้องบอกว่าครบทุกรสชาติครับ
เงินรางวัลทุกคู่ครับรวมไปถึงแผลแตกด้วยครับ
ละครับคู่ที่สี่ของรายการคู่รองครับ
รุ่นเล็กครับแต่เล็กแบบคุณภาพ
ทางด้านมุมน้ำเงินครับแสนสองสิทธิ์
นายกเอกอ้างลิ้มครับหรือว่าชื่อเดิมคือแสนสองสิทธิ์ผู้ใหญ่เทพ
นายสลาวุธพั่วเจริญครับจากอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีวัย สิบห้า ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร
สามฟอร์มหลังไม่เคยแพ้ใครครับ
ต้องบอกว่าชนะรวดทั้งสามไฟล์ฟอร์มดีจริงครับ

ต้องบอกว่านี่คือนักมวยดาวรุ่งที่อยู่ในแผนงานสร้างของทีมงานแล้วครับ
ส่วนทางด้านปานทองอปิติศักดิ์ครับนายณัฐพลศรีรัตนพันธ์
จากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดวัย สิบเจ็ด ปี สูงสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรเท่ากันครับ
ล่าสุดมาเสมอกับวสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างจากค่ายมวยสิทธิ์สั่งปราบ
ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับ
แล้วก็ปานทองก็เป็นดาวรุ่งอนาคตไกลที่ทีมงานนั้นเล็งที่จะปั้นให้เป็นมวยเอกในอนาคตเหมือนกันครับ
บอกว่ามาเจอกันถูกที่ถูกเวลาแล้วครับวันนี้
วันนี้มีนักชกจากร้อยเอ็ดเนี่ยเดินทางมาชกทั้งหมดสองคนครับ
คนแรกนั่นคือดาบดำปตททองทวีพลาดท่าแพ้น็อกให้กับกระต่ายขาวไปแล้วอีกหนึ่งร้อยเอ็ดครับ
สำหรับปานทองอปิติศักดิ์ครับเดี๋ยวดูกันครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้ทางฝั่งของแสนสองนั้นก็คือผู้ใหญ่สุริยาคชชานะครับ
ซึ่งวันนี้ทางฝั่งของนายกเอก หรือว่านายกฉัตรชัยอั้งลิ้มนะครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านสวนจังหวัดชลบุรีนั้นติดภารกิจเดินทางมาไม่ได้นะครับ
แต่ให้การสนับสนุนและก็ดูอยู่ที่หน้าจอทีวีครับเพื่อเป็นแรงใจให้กับศิษย์รักแสนสองนะครับ
เปิดช่องสามสิบสองครับ ดูผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีอยู่ครับตอนนี้
เอาละครับคู่รองของรายการเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ชนะนี่มีทิปแน่นอนครับมีเงินรางวัลพิเศษแน่นอนครับแสนสอง
มาพระพระสีเสื้อของนายกเอกอังลิม
ชกมาไม่เยอะครับแสนสองแต่เก่งไวครับเด็กคนนี้
ยับมาเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาครับแสนสองโอ้ดูครับจังหวะ
ปานทองประเภทท้าดวลชวนแรกอยู่แล้วครับ
นับก่อนนะครับ ก่อนจะมาไล่จับในครับ โอ้แล้วดูจังหวะวางแข้งซ้ายของแสนสองครับอ้าวเจอแข้ง
ขวาแล้วเกี่ยวคืนเลยครับ
เททิ้งเลยครับแสนสอง อืม

ดูความแข็งแรงเด้งตีครับแสนสอง
โอ้โหความเร็วนั้นอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินนะครับ

แล้วก็เดินเบียดนั้นอยู่ที่ปานทองกางเกงสีแดง

เดินไล่เบียดทันทีครับแสนสอง

ไม่มีหนีเหมือนกันครับดูครับ

ออกอาวุธได้คล่องตัวเหลือเกินครับแสนสอง

ต่อยซ้ายแล้วเตะซ้ายนี่ทำได้ดีครับ

พับในก่อนแล้วก็ขึ้นบนครับ

แล้วเจอหมัดขวาสวนครับ นี่ครับ
จังหวะแล้วแกเดินเข้าใส่ครับ

ซ้ายแล้ววางซ้าย

มาพระสีเสื้อของนายกเอก
อังลิมนั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับแสนสอง

ล็อก ใส่กันตั้งแต่ยกแรกวินาทีแรกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับต่อยลำตัวแกกล้าต่อยจริงครับ
หมัดซ้ายเจอแข้งขวา พยายามจะโหนครับ
แล้วเด้งตีจังหวะนี้กรรมการแยกออกมา
ของง้างวางแข้งซ้าย เกี่ยวแล้วคืนโอ้ยดูครับ
จังหวะคืนแข้งซ้ายแล้วเจอหมัดขวาเจอศอกซ้าย
ครับดูครับเจอศอกครับ ศอกมาศอกกลับครับ
โอ้โห คุณทีคุณคุณทีผมทีครับ
ความเร็วความถี่ในการออกอาวุธนั้นอยู่ที่แสนสองเลยครับ
แต่หนักหน่วงนั้นอยู่ที่ปานทอง
แสนสองเบียดวางซ้ายวางซ้ายโอ้ย ดูครับ
เข้าในกดแขนเด้งตีครับ
ยังตีด้วยซ้ายครับจังหวะนี้ของธนปานทอง
พิกัด ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมแต่สนุกจริง ๆ ครับ

หมดยกที่หนึ่งครับ
กลับมาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ
นี่คือโฉมหน้าของปานทองแล้วครับ
และนี่คือโฉมหน้าของทางด้านแสนสองสิทธิ์ผู้ใหญ่เทพครับ
ยกแรกนั้นออกอาวุธกันหนักๆแรงๆเลยครับ
สมศักดิ์ศรีของดาวรุ่งอนาคตไกลทั้งคู่ครับ
ต้องบอกว่าตั้งแต่พระสีเสื้อมาใช้นายกเอกอั้งลิ้มนี่
ต้องบอกว่าดูครับกำลังใจครับ
ดูครับมาต้องบอกว่ามีกำลังใจรวมถึงอัดฉีดแบบนี้ครับ
สู้ถวายหัวเลยครับแสนสอง
นายกเอกบอกว่าถ้าชนะเอาไปเลยครับสด
ด ดูครับนี่ครับทำให้เด็กนั้นมีกำลังใจ
แต่ปานทองนั้นจะมีศอกขวาที่อันตรายครับ
แล้วครับว่ากันต่อยกที่สองขยับมาวางซ้าย
โอ้แล้วต่อยซ้าย จังหวะแกต่อยซ้ายนี่สวยงามจริง ๆ ครับ
โอ้โห จังหวะนี้ครับพอโหนมาปานทองแก
ต้องบอกว่าทุ่มทิ้งไปเลยครับ
แข้งขวาครับเกี่ยวได้แล้วคืนครับแสนสอง
โอ้โหนี่ครับได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาจาก
ปราบศึกสิทธิ์สันทัศน์ โอ้ดูครับ
ปานทองพยายามจะตีด้วยซ้ายครับตี

ต้องบอกว่าตระกูลของปราบศึกไม่ว่าจะเป็นปราบปรามหรือปราบปรามเล็กศิษย์สันทัด
หรือว่าศึกสิทธิ์สันทัศน์นะครับตอนนี้ทำค่ายพยัคฆ์เมืองชนอยู่
และแสนสองซ้อมอยู่ที่นั่นครับ ภายใต้การดูแลของนายกเอก
ยับมาจังหวะวางแข้งซ้ายสวยดูครับนี่ครับซ้ายธรรมชาติครับ
ปานทองพยายามจะคืนด้วยแข้งขวา ดูครับแทงด้วยเข่าขวาอ้าวแล้วครับแสนสองเด้งตี
ปานทองมาแล้วครับจังหวะวงใน เริ่มเครื่องติดเครื่องร้อนครับ
โอ้โหปานทองนั้นเป็นมวยที่เครื่องร้อนช้านะครับโอ้ยแล้วเจอหมัดซ้ายอีกแล้ว
แล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยโอ้ย เอาละครับ จังหวะวางแข้งซ้าย
ปานทองโอ้ยจังหวะเกี่ยวล่างสวยงาม แม่จังหวะลอยเข้ามาครับ
ความเก่าของปานทองแกตัดล่างทันทีอู้แข้งขวายัดเข้ามาเขี่ยล่างอีกที
แล้วเกาะในแทงด้วยเขาซ้าย เด้งตีอีกทีครับ มาแล้วครับชุดใหญ่ๆของทางด้านปานทอง
ปานทองนั้นพยายามอาศัยจังหวะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับในขณะที่แสนสองนั้นได้ลูกขยัน
ขยับมาวางซ้ายสวยครับ แล้วมีทีบขวาไว้ โอ้แล้วจังหวะต่อยซ้ายเจอหมัดขวาสวน
โอ้โหนี่ครับอยู่ที่การยืนระยะเลยครับ
ปานทองนั้นเคยต่อยกับวัดสินชัยแล้วโดนนับก่อนนะครับ
ก่อนที่จะมาเปลี่ยนแรง
เร่งเครื่องตีเสมอได้อย่างดุเดือด

เสียบด้วยเขาขวาครับแล้วเคลียร์ล่างอีกแล้วครับ

แข้งซ้ายของแสนสอง แสน

หัวจิตหัวใจนั้นเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
แสนสองปักด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกใน ดูครับพยายามจะขึ้นคอครับ
ทางด้านปานทองแต่ยังตีไม่ถนัดครับกรรมการแยกออกมา
มันจริงครับเดือดจริงครับวางแข้งขวาอีกแล้วครับปานทอง
เจอแข้งซ้ายของแสนสองโอ้ยแกเตะได้สองชั้นเลยครับ
โอ้โหแล้วพยายามจะยัดคืนออกมาครับ หมดยกที่สองครับ
คู่นี้คู่ขี้สูสีเหลือเกินครับอาวุธหนักนั้นอยู่ที่ฝ่าย
แดง ครับส่วนต้องบอกว่าสดแรงเนี่ยอยู่ที่มุมน้ำ
เงิน วันนี้ต้องบอกว่านอกเหนือจากนักมวยที่เหนื่อยครับยังมีทั้งแพทย์โอ้ โห

แล้วนี่ครับจังหวะจะกระโดดเข่าลอย

แต่จังหวะต่อยหมัดซ้ายของแสนสองนั้นทำได้ดี
เติมด้วยแข้งซ้ายล็อกในโอ้โห
เอาละครับสามนาทีที่เหลือครับ
ชัยชนะจะไปอยู่ที่ชนบุรีหรือว่าไปอยู่ที่อีสานครับ
ร้อยเอ็ดครับเมื่อสักครู่นี้ปานทองแกเช็คเรตติ้งครับ
ปีนเชือกขอเสียงเชียร์แม่ดังสนั่นไปหมดครับ
เอาละครับว่ากันต่อครับสามนาทีที่เหลือ
จังหวะซ้ายกับขวาคนละดอกคนละที

แสนสองพยายามจะต่อยซ้ายเตะซ้ายโอ้ย

จังหวะเกี่ยวยังคืนไม่ถนัดครับแสนสอง

พยายามจะเข้าในครับเขี่ยล่าง
ล็อกในขวางหน้าครับแสนสองแม่เสียบด้วยเข่าซ้ายครับ
โอ้โหจังหวะขวางหน้าของแกอันตรายจริงครับ
เอาละครับขยับมาวางซ้ายสวย

ขยับมาแสนสองไม่หนีเลยครับวางซ้าย
พยายามจะโต้คืนด้วยขวาเหมือนกันครับปานทอง

หวะนี้ครับเข่าลอยและตัดล่างทิ้ง

โอ้ดูครับจังหวะนี้แม่เชือกหรือเปล่าครับ โอ้โห เอาละครับขยับ
ปักหลักแลกกันอยู่กลางเวที
แข้งขวาของปานทองเจอซ้ายของแสนสองซ้ายของแสนสองเจอเกี่ยวโอ้ย
หลักเหลี่ยมดีจริงครับทางด้านปานทอง
เอาละครับวางขวาสวยเจอซ้ายต่อยซ้ายวางซ้ายสวยซ้ายอีกแล้ว
จังหวะหลุดหลวมไม่ได้ครับต้องบอกสถานการณ์ชิงดำครับอย่าพลาดครับ
แสนสองได้มาสองดอกซ้อนๆครับเมื่อครู่นี้
ยับมาวางด้วยแข้งขวาแสนสองคืน ล็อกในเสียบด้วยเข่าซ้าย
แล้วเด้งตีอีกทีครับ โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆครับดูครับ
สมศักดิ์ศรีคู่รองของรายการ ปานทองขยับมาแสนสองเตะซ้าย
จังหวะของแสนสองดูครับ จังหวะเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้าย
โอ้ยเนื้อแล้วต่อยซ้ายเกี่ยวแล้วคืน
เมื่อคู่นี้วิ่งเข้ามาชนแข้งขวาของปานทองครับ
แล้วจังหวะสุดท้ายทางด้านแสนสองพยายามจะคืนด้วยเข่า

ฉากออกซ้ายออกขวาแม่เจอแข้งขวาพยายามจะคืนด้วยซ้ายยังได้ครับ โอ้โห ปานทองขยับมาพยายามจะตัดล่าง อาศัยลูกเก๋าแล้วครับ แสนสองวางไว้

โอ้โหระทึกอีกแล้วครับ
ขยับวางด้วยแข้งซ้าย

ยับมาคนละดอกคนละทีเกี่ยวแล้วคืน
สถานการณ์ออกหน้าไหนก็ได้ครับได้สามหน้าครับตอนนี้
ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีจริง
และที่สำคัญดูการเตรียมตัวของทั้งคู่ครับ
ไม่มีใครช็อตใครหมดให้เห็นครับ

ปานทองขยับมาเจอกำแพงเข่า

วางด้วยแข้งซ้ายแสนสองคืน

ครบสามยกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ต้องบอกว่าเดือดจริงๆครับ
โอ้โหสถานการณ์คู่ขี้สูสีบีบหัวใจครับ

ต้องบอกว่าความเครียดให้กับคณะกรรมการ
โอ้โหมีดีกันคนละอย่างเลยครับ
โอ้ตอนนี้คณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
ผู้ที่ให้คะแนนดูภาพช้าก่อนดีกว่าครับ

นี่

พอเกี่ยวนี่พยายามจะเข็นแล้ววางด้วย แข้ง ซ้ายครับแม่ โอ้ โห

เอาละครับเราไปลุ้นกันบนเวทีดีกว่าครับว่า

คุณผู้ชมครับชกกันได้เดือดแบบนี้
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีรางวัลไฟเตอร์
และรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์หรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินรับไปเลยเงินรางวัล
ซุปเปอร์ไฟเตอร์คนละหนึ่งหมื่น
ครับผม คุณผู้ชมครับชกกันมันแบบนี้นะครับ
รับกันไปคนละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ

ความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้า
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
เดี๋ยวเรากลับมาระเบิดความมันไปพร้อมๆกันกับรายกา
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์